เอาล่ะแต่ก่อนไปดูนี่ก่อนเลย
อันนี้รอกันมานานแล้วก็วันที่แปดสิงหา
วันที่หกสิงหาเนี่ยก็จะมีการประกาศผู้โชคดีเหมือนกัน
กิจกรรมใหญ่วันนี้ครับที่โกดังเจ็ดสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นะครับนางสมรเทิดธรรมพิบูล
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด

ปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ

แล้วก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารสายงานสนับสนุนธุรกิจ
เครือไทยรัฐกรุ๊ปเป็นตัวแทนในการรับมอบ
ปีนี้นะครับทางปรายศนีย์ไทยก็ได้จำหน่าย
ปรายศนียบัตรออกไปจำนวน สองร้อยสี่สิบ ล้านฉบับนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ส่งเข้ามาเนี่ยจำนวน สองร้อยสามสิบสองล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า ฉบับ

หายไปเกือบเจ็ดล้านกว่า

ไปเขียนเล่นอย่างอื่นบ้างหรือบางทีส่งกำลังจะส่งสมมุติว่าจะส่งทีมอื่นที่ไม่ใช่ฝรั่งเศส
ไปทายว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์บ้างบุรีรำเป็นแชมป์บ้างไม่เกี่ยวกับบอลโลกเลย

ใช่แล้วครับก็ที่ทายถูกว่าเป็นทีมฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับ
คัดออกมาแล้วจำนวนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ฉบับ
เป็นไงเยอะนะ เยอะสิแล้วทายผิดอะ
ทายผิดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่ล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ฉบับ
ก็เยอะเหมือนกันที่ทายว่าโครเอเชียนะประมาณนั้น
แล้วก็ทำการคัดแยกเป็นเวลาทั้งหมด สิบ วันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ใช้เจ้าหน้าที่คัดแยกไปทั้งหมด สามร้อย คน พอเสร็จป๊าบเนี่ยในช่วงของการส่งมอบ
ก็จะโปรยปรายศนียบัตรถึงสามรอบนะครับเพื่อให้ค้ากันเอาที่ท้ายถูกนะมาโปรย
ไม่ใช่เอาที่ทายผิดมาโปรยด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคัดแยกใหม่
ก็คือสิบวันเอาฝรั่งเศสทั้งหมดนะครับก็โปรยพร้อมกันสามรอบ
แล้วก็มาคัดแยกออกมาเป็นสิบกองครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เพื่อดำเนินการจับรางวัลต่อไปโดยจะถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชม
กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดหลายคนบอกว่าถ้าเกิดมีคนเอาแอบมาใส่ได้ไหม
คือใส่ใส่ได้แต่ถ้าเกิดจับขึ้นมายังไงมันก็ต้องมีการตีตาประทับไปแล้วไง
ยังไงก็มันก็ไม่มีทางอยู่แล้วแต่มีอย่างเดียวกรณีเดียวคือเข้าไปเข้าไปออกมา
อันนี้ต้องต้องการเรื่องนี้ไว้ ครับ
สำหรับขั้นตอนดีกว่าขั้นตอนการจับรางวัลนะครับ
เริ่มจากรางวัลที่หนึ่งจำนวนเงินสดสิบล้านบาท
ผู้ที่จับก็คือครับนายจิลส์การาชงนะครับ
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ก็จะนำหมายเลขกองปรายศนียบัตรที่เป็นลูกปิงปองสิบลูก
ใส่ลงไปในโถนะเพื่อกำหนดกองที่จะจับนั่นเอง
จับมาโถไหนก็ไปจับกองนั้นก็มีทั้งสิ้นสิบกองสิบลูกก็ว่ากันไปนะครับ
เราก็เริ่มทำการคัดแยกอย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบ สิบแปด
กรกฎาจนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาใช้เวลา สิบ วัน
คัดแยกกองที่ทายผิดกับกองที่ทายถูกสำหรับคนที่ทายถูกนั้น
ยี่สิบแปด ล้านฉบับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณ สี่สิบห้า
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่ทายผิดก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะคะวันนี้ส่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบให้ทางไทยรัฐ
ไปดำเนินการเพื่อจับสลากต่อไปค่ะ
ส่วนคุณวัชระนะครับในนามตัวแทนของไทยรัฐกรุ๊ป
ก็ขอบคุณผู้ที่ส่งปรายศนียบัตร
ส่วนการจับรางวัลหาผู้โชคดีนั้นก็จะมีขึ้น

ดีใจนะครับที่พี่น้องประชาชนชาวไทยยัง

ที่ วันนี้ได้ทำการคัดแยกแล้วก็ส่งมอบปรายศนีย์ทั้งหมด

แต่ว่าขอให้ทุกคนมีโชคดีแล้วกัน
เพราะว่ามีนอกจากรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็ยังมีรางวัลอื่นอีกนะครับ

ก็ถ้าถึงแม้ว่าจะพลาดรางวัลใหญ่ไปก็ลุ้นต่อรางวัลต่อไปได้ครับ
แล้วก็มาลุ้นกันได้นะครับเรื่องของการจับรางวัลจะมีขึ้นวันที่แปดสิงหาคม
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายโมงครึ่งติดตามได้
กับบรรยากาศทางหน้าจอไทยรัฐช่อง สามสิบสอง นะครับบรรยากาศโดยรวมนะเดี๋ยวจะมีให้ได้ติดตามกัน
ส่วนโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ผ่านทางออนไลน์ก็จะมีการจับรางวัลด้วย
ในวันที่ หก สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองครับ